คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยต้องบอกว่าแม่ค้าที่อายุทยาท่านนี้ใจเด็ดมากค่ะ
ลูกค้าทำเป็นเข้ามาซื้อของแต่สุดท้ายคือมิจฉาชีพนั่นแหละนะคะ
พอจังหวะที่แม่ค้าเผลอค่ะฉกเงินในกระเป๋าเงินไปได้เงินไป ห้าพัน บาท
แม่ค้ารู้ตัวไหวตัวทันค่ะวิ่งเข้าไปค่ะจะเอาของของฉันคืนมา
สุดท้ายสู้แรงโจรไม่ไหวนะคะนี่กล้องวงจรปิดในร้านสามารถจับภาพได้คุณเห็นไหม
เข้าไปคือแม่ค้าเจ้าของร้านบอกว่าพฤติกรรมพฤติการของผู้ชายคนนี้มีพิรุษตั้งแต่ต้นคุณดูนะ
เดินเข้าไปสั่งยำหอยแคลงสามถุงแล้วดูกล้องวงจรปิดรอบนะคะ
ดูซ้ายดูขวาคือปกติเนี่ยเวลาเราเข้าไปที่ร้านค้าเราต้องแบบสำรวจตรวจสอบร้านเขาไหม
คือนี่เหมือนเดินสำรวจทุกอย่างเลยนะ งับ และมับ ใช่ค่ะนี่ไง จังหวะที่ฉกเงินเห็นไหม
กระเป๋าเงินอ่ารูดซิปค่ะ แล้วก็เอาเงินออกมาค่ะ นั่นแหละคือ ห้าพัน โอ้โห
ในมือน่ะ นี่เห็นไหม ใช่ดูซ้ายดูขวานี่เขารู้ตัวแล้วนะคะ เดินมาค่ะจะหยิบกระเป๋าเงิน
เงินหายไปแล้ว อ่านะทีนี้โจรรู้แล้วแหละว่าเจ้าของร้านไหวตัวทันเดินออกมา
เดี๋ยวผมไปเลื่อนรถแป๊บหนึ่งนะครับเลื่อนมอเตอร์ไซค์นี่ค่ะแม่ค้ารู้ตัวนะคะ
เดินตามออกมาแล้วก็บอกให้หยุดหยุดหยุด
ตัวเองก็ล้มด้วย แล้วเนี่ยค่ะสุดท้ายสู้แรงโจรไม่ไหวนะ
ผู้ชายร่างกำยำกับผู้หญิงร่างบอบบางอะคุณ
สุดท้ายโจรมันขี่มอเตอร์ไซค์ไปได้เลยจ้

แต่คุณโจรมันก็ทิ้งหลักฐานไว้หลายอย่างเหมือนกันนะฮะ
ก็รวบรวมหลักฐานเหล่านั้นแหละไปให้ตำรวจเรียบร้อยแล้ว

แม้ว่าโจรจะปิดแมสก็ตามนะคะ
นี่คุณตำรวจก็เลยลงพื้นที่แบบนี้นะคะ
กล้องวงจรปิดเนี่ยชัดมากเลยว่าคนร้ายรายนี้
อายุสักประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี
บอกรูปภัณฑ์สันธารอีกครั้งหนึ่ง
เผื่อใครที่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหรือจังหวัดใกล้เคียง

สวมเสื้อแขนยาวสีเทามีฮูต

กางเกงยีนขาสั้นรองเท้าแตะค่ะ
เดินมาในร้านร้านตรงนี้จุดเกิดเหตุปักหมุดให้

อยู่ในตำบลหันตราอำเภอนครศรีอยุธยานะคะอำเภอเมือง

คนร้ายเดินวนเวียนในร้านจากนั้นก็
นี่คุณเห็นไหมพฤติกรรมชัดเจนมาก

อย่างที่บอกไปเจ้าของร้านไหวตัวทัน
เธอคนนี้ก็คือคุณสันสิธรแสนสุขอายุสามสิบแปดปีนะคะ
เล่าให้เราฟังบอกว่าตัวเธอเองอยู่กับแม่ครัวกันสองคนที่ร้านแห่งนี้
ตอนเกิดเหตุเนี่ยคนร้ายมาสั่งยำหอยแครงสามถุง
แล้วคนร้ายก็ขอเข้าไปล้างมือ
สังเกตดูนะว่าคนร้ายคนนี้ท่าทางมีพิรุษ
เพราะคุณสสิธรบอกว่าปกติลูกค้าที่มาสั่งยำหอยแคลง
ว่ามาสั่งอาหารเนี่ยไม่มีใครหรอกนะ
มองไปมองมารอบร้านเหมือนว่าสำรวจอะไรอะ
ดูว่ามีกล้องวงจรปิดหรือเปล่าคุณสถิธรบอกแบบนี้นะคะ
จังหวะนั้นนึกได้ตอนที่เดินเข้าไปในร้านแล้วนะ
นึกได้บอกว่าเอ๊ะลืมกระเป๋าสตางค์ไว้นะ
ก็เลยรีบกลับออกมามาหยิบกระเป๋าสตางค์ตอนนั้นในใจ
รู้แล้วแหละว่าโดนขโมยเงินแต่ไม่กล้าที่จะตะโกนบอกใคร
เพราะกลัวว่าตอนนั้นคนร้ายอาจจะพกอาวุธมาด้วย
แล้วเหมือนพี่เห็นเหมือนเธอหยิบโทรศัพท์แล้วนะ
รู้ตัวแล้วเหมือนจะกำลังโทรศัพท์บอกตำรวจป่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไหวพริบดีมาก อ่า ไหวพริบดี
บอกว่าคนร้ายเนี่ยจังหวะที่เธอรู้แล้ว
แล้วคนร้ายเองก็รู้แล้วแหละว่าเธอรู้นะฮะ
คนร้ายแทร่งทำว่าขอตัวออกไปขยับรถมอเตอร์ไซค์
ขยับทำไมรถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่คันเดียว
ไม่ได้กีดขวางอะไรเลยนะคะ ขอตัวไปขยับมอเตอร์ไซค์
เท่านั้นแหละค่ะคุณสสิธรมั่นใจแน่ใจว่าถูกขโมยแน่นอน
ตะโกนให้คนร้ายหยุดหยุดหยุดแต่คนร้ายไม่ยอมหยุดนะคะ
รีบวิ่งหนีออกไปทันทีค่ะตอนนั้นพยายามเข้าไปกระชากกระเป๋าคืนนะคะ
แต่คนร้ายก็ไม่ยอมให้คืนคุณสสิธรตัดสินใจถีบมอเตอร์ไซค์ของคนร้ายล้มลงนะคะ
ตัวเองก็ล้มลงเหมือนกันตามคลิปเมื่อสักครู่เธอสู้แรงไม่ไหวค่ะ
คนร้ายหนีไปได้นะคะแต่โจรต้องทิ้งหลักฐานใช่ไหมพี่เบิร์ต
นะ ทุกอาทยากรทุกอาทยากรรมมี หลักฐานครับ ค่ะ
ถูกต้องคนร้ายทำหมวกกันน็อกรองเท้าแตะหนึ่งข้าง
กระจกมองข้างของมอเตอร์ไซค์หล่นไว้ค่ะนะฮะ
เธอก็เลยเก็บสิ่งเหล่านี้แหละมอบให้กับตำรวจ
ส่วนตัวเธอเองมีบาดแผลถลอกที่หัวเข่า
สักครู่เธอให้ดูแล้วนะคะนี่ค่ะหลักฐานชิ้นสำคัญนะคะ
เงินที่คนร้ายได้ไปคือ ห้าพัน บาท
ฟังเสียงผู้บาดเจ็บเหยื่อผู้เสียหายคุณสศิธรหน่อยนะคะ
ตอนนั้นหนูก็กลัวว่าเงินในกระเป๋าหนูจะไปหมดเหมือนกัน
วินาทีนั้นเพราะว่าหนูยังไม่กล้าเปิดดู
หนูก็ลองเชิงอยู่ก่อนคือหยิบกระเป๋ามามาไว้ข้างตัว
แล้วเขามีพิรุษตรงที่ว่าเดี๋ยวผมขยับรถก่อน
หนูก็เลยชี้หน้าว่าไม่ต้องขยับนั่งอยู่ตรงนั้นก่อน

หนูเลยรีบวิ่งไปเพื่อกระชากเขาอะไรอย่างนี้
คือใจหนูหนูก็กลัวว่าเงินจะหายไปทั้งหมด

พอกระชากกันไปกระชากกันมาเขาไปได้
หนูหนูสู้แรงหนูสู้แรงไม่ไหวค่ะ

ตอนนี้ก็ได้หลักฐานไปหมดแล้วนะ

แต่สิ่งหนึ่งเนาะต้องฝากเตือนทางด้านของพ่อค้าแม่ค้านะ
กระเป๋าสตางค์อย่าไปวางล่อตาล่อใจโจร

ต้องเอาถือไปด้วยหรือไปเก็บในเซฟในลิ้นชักอะไรก็ว่าไป